จังหวัดชนบุรีครับใครชอบกินแตงโมบ้าง
เป็นโอกาสของคุณแล้วที่จะได้กินแตงโมดีราคาถูก สดชื่น
สดชื่นมากครับไปที่บ้านบึงฮะ
เขาเอาแตงโมหลากหลายสายพันธุ์มาขายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท
บาทก็มีนะฮะไม่เกินนี้แหละนะครับ
ผลผลิตมันล้นตลาดก็เลยต้องมาเลหลังกันแบบนี้
โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตแตงโมอำเภอบ้านบึงนะครับ
ใช้พื้นที่สนามหน้าสารกลางจังหวัดชนบุรีครับ
ตั้งเต็นต์เอาแตงโมหลากหลายสายพันธุ์มาวางขาย
ราคาถูกกิโลกรัมละ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาท
เพื่อเป็นการระบายผลผลิตแตงโมที่ออกมาล้นตลาดในขณะนี้ครับ
แล้วพอล้นตลาดราคามันตกต่ำไงนะครับ
และผนวกกับการมาเจอการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วคุณเอ้ยส่งออกไม่ได้ไงกระจายแตงโมไปที่อื่นก็ยังยาก
ทำให้มียอดตกค้าง สามร้อยถึงสี่ร้อย ตันทีเดียวครับ
นางนิชาแก้วสุริยาประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตแตงโม
และพืชผักปลอดภัยอำเภอบ้านบึงบอกว่า
เอาแตงโมหลากหลายสายพันธุ์มาขายนะ
อย่างพันธานีมูลนะน้ำหนัก สามถึงสี่ กิโลกรัม
ปกติขายกิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท
เอาไปเลยกิโลละสิบบาท
พันตอบิโดและแบล็คชูก้า
เป็นเกรดส่งออกนะครับคุณผู้ชมครับ
ปกติคนไทยไม่ได้กินนะฮะ
ปกติกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
ขายกิโลกรัมละยี่สิบบาทเท่านั้น
อันนี้ก็ยังไม่มีขายในท้องตลาดเหมือนกันนะ

ขายกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท
แล้วก็ยังมีเขาบอกว่าถูกแบบนี้ยังไม่พอ
ยังมีนาทีทองนาทีถูกด้วย
ลดราคาทุกสายพันธุ์กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีการแจกแตงโมฟรีด้วยนะครับ
ใครสนใจนะครับ ศาลากลางจังหวัดชลบุรีครับ
จะขายไปถึงสิ้นเดือนนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ
ใครชอบแตงโมไปลองดู